ส่วนทางด้านของศูนย์ติดตามสถานการณ์นะครับ
ได้เปิดเผยออกมานะครับว่าในแต่ละวันในช่วงนี้
บริเวณโดยรอบพระบรมหาราชวังจะมีประชาชนเดินทาง
ไปอยู่ที่นั่นประมาณกว่า สองแสนคนต่อวัน
ดังนั้นเรื่องของการเดินทางครับทำให้ตำรวจจราจรเองนะครับ
ตอนนี้เตรียมที่จะปิดถนน แปด เส้นทางโดยรอบพระบรมหาราชวัง
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
ที่จะเดินทางไปร่วมลงนามถวายความอาลัย
แล้วก็ร่วมศักระเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ
ตำรวจจราจรกำลังเร่งระบายรถออกจากพื้นที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งออกข้อบังคับการจราจรชั่วคราว
ปิดการจราจรบนถนน แปด เส้นทางรอบพระบรมมหาราชวัง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งประกอบด้วยถนนดังต่อไปนี้ครับ
ถนนราชดำเนินในตั้งแต่แยกผ่านพิภพลีลาถึงแยกป้อมพระเด็จ
ถนนสนามชัยตั้งแต่แยกป้อมพระเด็จถึงวงเวียนหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
ถนนหน้าพระรานตั้งแต่แยกป้อมพระเด็จจนถึงแยกท่าช้าง
ถนนหน้าพระธาตุตั้งแต่แยกประตูวิเศษชัยศรีจนถึงถนนพระจันทร์
ถนนหับเผย ถนนหลักเมืองกรยานไมตรี และซอยสรานรม
โดยเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จพิธีการครับ
ขณะที่ถนนพระจันทร์ถนนมหาราชถนนท้ายวัง
ยังคงเปิดการจราจรเดินรถทางเดียว
โดยอนุญาตให้ประชาชนนำรถยนต์ส่วนตัวเข้ามาในพื้นที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่บริการจัดพื้นที่จอดรถให้บางส่วนครับ
ขณะเดียวกันนะครับตำรวจยังประกาศห้ามรถยนต์
รถจักรยานยนต์ทุกชนิดจอดรถบริเวณสองข้างทางของถนน
ที่อยู่บริเวณโดยรอบพระบรมหาราชวังจำนวน สิบแปด เส้นทาง
โดยพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกผู้บังคับการตำรวจจราจร
ระบุครับว่าได้จัดการอำนวยการจราจรในครั้งนี้
โดยใช้กำลังตำรวจ หนึ่งพันสามร้อย นาย เพื่อดูแลความเรียบร้อย
และความปลอดภัยให้กับประสบคณิกรที่เดินทางเข้ามา
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณศาลาสหทัยสมาคม
ตำรวจตรีจีรสันยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงประสบกรณิกรที่จะเดินทางเข้า
ว่าควรจะเดินทางด้วยรถสาธารณะหรือเรือโดยสารที่ทางกรมการ
ขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกร่วมกับภาคเอกชน
ในการจัดเที่ยวรถและเรือไว้บริการและก็มีการรองรับกว่า สามสิบเจ็ด สายครับ